สูงมากกว่าสี่ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต
ซึ่งไปสอดคล้องกับข้อมูลทางการแพทย์ว่า
ถ้าในร่างกายของมนุษย์มีแอลกอฮอลสูงขนาดนั้น
มันช็อกหมดสติถึงขั้นกับเสียชีวิตได้นะครับ
เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีสำริทตรงเตานะฮะ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานแปด
แถลงผลการชนสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
ของลาลาเบลหรือว่านางสาวทิติมานรพันธ์พิพัฒน์นะครับ

เบื้องต้นพบว่าเกิดจากพิษสุราในเลือดที่มีปริมาณสูงถึง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
และไม่พบสารคัดหลังของผู้อื่น
รวมถึงไม่พบสารเสพติดและร่องรอยการต่อสู้บนเรือนร่างของลาลาเบล

ยังไม่มีการออกหมายจับใครทั้งสิ้นรวมทั้งน้ำอุ่นด้วย
เนื่องจากว่าต้องสอบปากคำพยานอีกห้าปาก
ส่วนนั้นเป็นคนที่อยู่ในงานปาร์ตี้ที่บ้านย่านบางบัวทอง
บางส่วนก็เพิ่งมาใหม่
ทุกอย่างเรียบร้อยดี ยี่สิบห้า กันยายนนี้น่าจะชัดเจนเรื่องของการออกหมายจับและแจ้งข้อกล่าวหาคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
สำหรับกระแสข่าวที่บอกว่าตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหาก็คือ
กระทำโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกระทำอนาจารย์และกักขังหน่วงเหนียวนั้นเนี่ย
ตอนนี้มีความใกล้เคียงตามที่คณะทำงานสืบสวนสอบสวนนำมาพิจารณาควบคู่กันกับคำพิพากษาของศาลฎีกา
เรื่องฆ่าโดยงดเว้น หลังจากหลักฐานที่มีในตอนนี้คดีนี้ยังมีผู้กระทำความผิดเพียงคนเดียว

ของบุคคลอื่นนี่เป็นการตรวจเบื้องต้นนะครับ
ตรวจระดับสูงต้องตรวจดูอีกทีนึง จะต้องซ้ำอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นผลการแถลงของตำรวจเมื่อวานนี้ที่มีการชนะสูตรพลิกศพไป
ค่ะก็แน่ชัดแล้วนะคะว่าเบื้องต้นเอาเบื้องต้นก่อน
เพราะว่าผู้การนครบานแปดเองบอกว่าเดี๋ยวต้องให้คุณหมอเนี่ย
ตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้น
สาเหตุที่ลาลาเบลเสียชีวิตเนี่ยเนื่องจากว่าปริมาณแอลกอฮอลในเลือดมันสูงมาก
คือดื่มเยอะไปคือถ้าเกิดว่าเราขับรถเนี่ยก็ไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่ลาลาเบลอะค่ะ สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ปริมาณแอลกอฮอลขนาดนี้ที่มันไปอยู่ในเลือด
มันทำให้ร่างกายของเราช็อกได้และเสียชีวิตได้นะคะ
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นความสูญเสียที่มันเกิดขึ้น
ไม่อยากให้เป็นการเสียเปล่าอยากให้มีบทเรียนนะคะ
โดยเฉพาะใครที่ชอบดื่มสุราสาวก็ดีหนุ่มก็ดี

ว่าลักษณะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับใครอีก
แต่ทีนี้เราให้ข้อมูลที่สำคัญค่ะ
คุณผู้ชมหมอแหลปแพนด้านะคะหรือชื่อจริงชื่อว่า
นายภาคภูมิเดชหัสดินเป็นนักเทคนิคการแพทย์

เขาเชี่ยวชาญ

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

ซึ่งเรื่องนี้เขาก็บอกว่าปกติแล้วล็อบบี้ที่เกิดเหตุ

แต่หลังจากเกิดเรื่องนี้จะจัดเจ้าหน้าที่มาประจำการแล้ว
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้านค่ะ
คุณผู้ชมก็มีคนถามมาเยอะแล้วค่ะ
มีคนพูดกันนะในโลกออนไลน์บอกว่า
จริงแล้วมันก็เป็นคดีที่พริตตี้สาวคนหนึ่งเสียชีวิต
แล้วทำไมสื่อตามกันเยอะจัง
จริงแล้วคดีนี้มันเป็นคดีใหญ่นะ
แล้วมันให้บทเรียนอะไรกับสังคมเยอะเลย

เรื่องของการดื่มดื่มเหล้าเนี่ยใครล่ะ

อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของกฎหมายข้อกฎหมาย

มันมีการแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของการฆ่าโดยยกเว้นด้วยนะ

ถึงวงการอาชีพต่างที่เกิดขึ้นว่า
มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่มันมากกว่านั้น
แล้วมันเป็นเหมือนด้านมืดอีกเหมือนกัน
ที่ผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังตัว
อาชีพพิตตี้เองก็ต้องระวังด้วยกับอาชีพของตัวเองนะฮะ

หรือว่ามีอะไรแบบนี้นะ
เป็นภาพลักษณ์ที่ทุกคนมันแล้วแต่บุคคลนะครับ